คือครั้งนี้เนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแข่ง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ความจริงเขาเริ่มคิกออฟแมตช์เปิดสนามเนี่ยกาตาร์เป็นเจ้าภาพเนี่ย
คืนยี่สิบพฤศจิกายน ปัญหาก็คือว่าไทยเราเนี่ยยังไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อถ่ายทอดสด
เนื่องจากมันติดกฎ กีฬาเจ็ดชนิดหนึ่งในนั้นคือฟุตบอลโลก Must have
ใครที่ซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ยต้องให้คนไทยได้ดูฟรีผ่านฟรีทีวี
บิ๊กป้อมรองนายกที่ดูแลด้านกีฬาเนี่ยนะครับมอบหมายให้ทางกกทการกีฬาแห่งประเทศไทยไปดำเนินการเรื่องนี้
นี่นะฮะคือทางผู้ว่าการกกทบอกว่าไปเจรจากับทาง เอเย่นของฟีฟ่ามาแล้ว คือ ถ้า ถ้าเป็นผู้ที่มีผลประโยช
เขาขาย สี่สิบ สอง ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็น เงินไทย ก็ หนึ่งพัน หกร้อยล้านบาท ร่วมกัน อันนี้อันนี้คือ ข้อหลักเราอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่า เราจะ พิจารณาถึงว่า ผู้ที่มีผล ประโยชน์ร่วมกันทั้งในเชิงบริหาร และเชิงทุน
แล้วก็ต้องไปขออนุมัติงบประมาณจากทางกศธชมาช่วยตรงนี้
ล่าสุดวันนี้ที่ประชุม กส ทช นะครับท่านผู้ ชมครับถือหุ้นใน บริษัท ที เอ็ม บี สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ทางคุณไตรรัฐวิริยสุริกุลเป็นรักษาการ เลขาธิการกศธชนะฮะ
เปิดเผยว่าที่ประชุมกศธชโดยคณะกรรมการเสียงข้างมาก
อนุมัติเงินจากกองทุนกทปศ เป็นกองทุนวิจัยและพัฒนา
เกี่ยวกับกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม
เพื่อประโยชน์สาธารณะของกสทชอนุมัติงบให้กกทหกร้อยล้านบาท
ในการไปซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสอง หกสิบสี่ นัด
มาให้คนไทยดูผ่านทางฟรีทีวีทุกแพลตฟอร์ม
ก็ฟังดูก็เหมือนกับเออเราน่าจะได้ดูหรือเปล่า
แต่ทางดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะฮะ
ผู้ว่าการกกทบอกว่าค่าลิขสิทธิ์เนี่ยมัน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทไงคุณเข็มมาสอน
มันยังไม่พอค่ะ ใช่ฮะกศธชเนี่ยอนุมัติงบให้หกร้อยล้านบาท
แล้วจะ ทำยังไงเหลืออีก สิบเอ็ดวัน เขา จะเตะกันแล้ว ฟุตบอล โลกรอบสุดท้ายซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียนถามทางกส ทชอีกครั้ง หนึ่งนะครับว่าจะสามารถที่จะ ประชุมเพื่อ
ดรกล้องศักดิ์บอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปหาแนวร่วมอย่างเช่นภาคเอกชน
หรือว่าไปเจรจากับเขาว่า ลดราคาลงหน่อยได้ไหม
แล้วที่เหลือจะถ่ายทอดสดช่องไหนบ้างแบบไหนอะไรยังไงค่อยมาว่ากันอีกทีตอนนี้
หนึ่งคือไปหาเงินเพิ่มให้ได้ก่อน แล้วก็สองไปรีบซื้อมาในเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณสิบวัน ใช่ค่ะ
แต่ว่าได้มาหกร้อยเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับแล้วก็ช่วยให้โอกาสในการที่จะดูฟุตบอลโลกเนี่ยมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังต้องมีงานต้องทำอีกเยอะนะครับเพราะว่าเราจะต้องหาเงินมาเพิ่มเติมนะในการที่จะซื้อสิทธิ์ต่างๆมา
กำลังเจรจาต่อรองนะครับเพื่อให้ทางเจ้าของสิทธิ์เนี่ยได้พิจารณานะครับในการลดหย่อนอะไรต่างๆมานะ
ส่วนนะครับก็ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการทำงานอยู่ครับต้องดึงภาคเอกชนเข้ามาให้มากที่สุดนะครับ
แล้วก็ในในจำนวนนี้เราก็ต้องต่อรองนะครับเพื่อที่จะให้เขาลดราคาลงมาให้ให้มากที่สุดด้วย
ก็ต้องทำทั้งหาเงินเพิ่มแล้วก็ต้องต่อรองราคาให้ลดน้อยลงไปด้วย
ช่องถ่ายทอดนี่คือเราจะเปิดนะครับเปิดกว้างเลยนะให้ภาคทั้งฟรีทีวีทั้งเพย์ทีวีต่างๆนะครับในช่องทางต่างๆเนี่ยได้เสนอเข้ามา
ถ้าสมมุติว่าไทยรัฐทีวีอยากถ่ายต้องทำยังไงครับท่านผู้ว่าครับ ก็เนี่ย
ก็ได้ได้เลยเนื่องจากว่าเราก็สามารถที่จะเป็นคอนเทนต์ฟรีอยู่แล้วนะครับก็เสนอเข้ามาได้เลย
จะถ่ายทอดสดช่องไหนบ้างเนี่ยว่ากันอีกทีนะฮะ ค่ะ
ก่อนอื่นอันดับแรกคือต้องไปซื้อมาให้ได้ก่อนต้องหาเงินเพิ่มให้ได้ด้วย
แล้วเวลามันกระชั้นชิดแล้วด้วยไงคะ เหลืออีกสิบวันแต่มุมหนึ่งต้องยอมรับนะ
คุณเข็มมาสอนท่านผู้ชมก็คือ ผู้ที่เขาไม่เห็นด้วยในการใช้งบประมาณ
ไปซื้อฟุตบอลโลกมาฉายมาถ่ายทอดสดให้ดูเนี่ยเขาก็มีนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าเป็นการแข่งขันที่เป็นเฉพาะกลุ่ม
คนที่ชอบดูเฉพาะกลุ่มแล้วเป็นการแข่งขันที่คนไทยไม่ได้ไปร่วมแข่งด้วย
จะเป็นงบจากไหนยังไงก็แล้วแต่แต่ในกลุ่มคนที่เขาบอกเขาก็เห็นว่ามันไม่จำเป็น
เอาเงินไปใช้อย่างอื่นดีกว่าก็มีนะฮะตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ท่านผู้ชมครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสอง กาต้าเป็นเจ้าภาพนะครับ
ซึ่งถ้าจะไปดูจากทั้งหมด หกสิบสี่ เกมนะฮะตั้งแต่รอบแรกไปถึงนัดชิงชนะเลิศเนี่ย
เริ่มตั้งแต่คืนยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ ไปจบก็ช่วงกลางเดือนธันวาคม
นี่นะฮะชิงที่สามอ้าวชิงที่หนึ่ง รอบชิงชนะเลิศก็คือ อ้าวส่วนนี้นะฮะ
มาเลเซียเนี่ยเขาซื้อมาแล้วนะครับด้วยเงินสองร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทนะครับ
แต่เขาถ่ายทอดสด ยี่สิบเจ็ด แมตช์ แล้วก็ไปถ่ายทอดหลังจากผ่านแมตช์ถ่ายทอดสดไปแล้วเนี่ย สิบสี่ แมตช์ ค่ะ
เวียดนามนี่ซื้อถ่ายทอดสดครบเลยนะฮะหกสิบสี่แมตช์เขาซื้อห้าร้อยสามสิบสองล้าน ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย ซื้อหมดแล้ว ในอาเซียนนี่ซื้อหมดแล้วราคาแตกต่างกันไป
อย่างมาเลเซียเขาซื้อถูกได้หกสิบสี่แมทเลยเนี่ยอาจจะเพราะเขาซื้อก่อน
อินโดเนี่ยซื้อไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ไทยเราที่เจรจาตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะ
อาจจะเพราะว่ามาซื้อตอนที่เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว นี่ฮะเรายังไม่ได้ซื้อนะครับ
ค่ะ เชื่อว่าก็หลายท่านแหละจำนวนไม่น้อยแหละที่อยากจะดูอยากจะลุ้นอยากจะเชียร์ฟุตบอลโลก